สวัสดีครับเรื่องรอบของสนามในเช้าวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผม
ชนะเดชพิรัตนามงคลปฏิบัติหน้าที่แทนคุณวรปัตรหนึ่งวันนะครับ ในข่าวแรกนะครับ
ไปติดตามเรื่องราวความฮือฮากันหน่อยนะครับหลังจากที่เจ้าแหลมนั้นเปิดตัวแฟนใหม่แล้วก็ทำพิธีมั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็ไปลองถามคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าแหลมหน่อยนะครับว่ารู้สึกอย่างไรนี่แหละครับ
เข้าพิธีมั่นแบบเรียบง่ายกับแฟนสาวใหม่ที่จังหวัดชุมพรปรากฏในโลกโซเชียล
เมื่อวานนี้ก็มีผู้สื่อข่าวไปสอบถามคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าแหลมนะครับที่บ้านเกิดในจังหวัดศรีสะเกด
คุณแม่หนูรัฐวังเอกก็เปิดเผยว่าลูกชายเนี่ยโทรศัพท์มาบอกนะครับว่าคบกับสาวคนใหม่แล้ว
แล้วก็บอกว่ารักกันดีนิสัยดีครับซึ่งแม่ก็บอกไปว่าดีใจด้วยและขอให้มีสมาธิกับการชก
เชื่อว่าหากได้กำลังใจที่ดีก็จะมีความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมนะครับ
ส่วนคุณพ่อเจียมศักดิ์วังเอกครับก็กล่าวว่ายินดีกับลูกชายนะ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องหาที่พึ่งทางจิตใจครับ
หลังจากที่เจอกับมรสุมชีวิตหากรักกันจริงก็ต้องอยู่ดูแลกันทั้งยามมีและยามจนนะครับ
โดยย้ำว่าขอให้ตั้งใจฝึกซ้อมเชื่อฟังผู้จัดการแล้วก็มีสมาธิในการป้องกันแชมป์โลกครับ
ทางนี้นะครับเจ้าแหลมยังชวนคุณพ่อคุณแม่นะครับไปเที่ยวที่จังหวัดชุมพรอีกด้วยหลังจากการชกอุ่นเครื่องด้วย
พร้อมกับบอกว่า จะไปขอมั่นแฟนสาวแต่ขอร้องว่าอย่าเพิ่งให้เป็นข่าวนะครับ
โดยขอเปิดตัวอย่างเป็นทางการหลังขึ้นชกป้องกันแชมป์โลกครั้งที่สามในวันที่ หก ตุลาคมนี้
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ